มาดูเรื่องนี้หน่อยผู้ชายคนนึงโพสต์ค่ะ
บอกว่าถูกตำรวจจับแล้วก็ยึดรถจักรยานยนต์
จะเอาขึ้นรถกระบะไปที่สอนอแต่เขาไม่ยอม

เขาก็กลัวว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยค่ะ
ผมแค่จะให้พี่ผมไปเอารถอีกคันนึง เอาแล้วเองไม่ไปแล้วพี่จะไปคนเดียวได้ไงรถเองพี่ก็ไปก็ผมจะเอามอเตอร์ไซค์ไปอีกคันพี่จะจับผมเรื่องอะไรอะ เนี่ยก็ไปด้วยกันเลยพี่มีอะไรอะ ผมแค่จะไปเอาพี่ชายผมไปด้วยไปเอารถอีกคัน แล้วพี่ต้องตามไปเอาเองที่บ้านไหม มึงขึ้นรถงั้นมีปัญหาเยอะมาสาขึ้น อ๋อ อ๋อพี่เดี๋ยวผมขี่เอง ไปไปไปไป ไปขึ้นรถ ขึ้น ขับรถ ผมไม่หนี
พี่ ผมแค่จะไปเอาพี่ชายผมไปขับรถให้พี่
ไม่ทำอะไรผิดเลยผมออกมาซื้อของกินแค่นี้พี่

ผมแค่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเรียกผมมาตรวจสอบอะไรไม่รู้เนี่ย
เนี่ยค่ะเพจดังเขาเอามาโพสต์นะคะ
แล้วก็ตั้งคำถามบอกมองต่างมุมว่า
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็มีสำเนาแสดงหลักฐาน
ครอบครองอย่างนี้สามารถยึดรถไปตรวจได้หรือเปล่า
นี่เป็นเหตุการณ์ที่แถวบังนา
ตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านนายธีรพงศ์ค่ะ
คนที่อยู่ในคลิปนี่แหละนะคะเขาบอกว่า
คือเขาไม่แน่ใจเขาก็เลยต้องเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
ป้องกันตัวเองนะคะไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
พอค้นตัวเขาก็ไม่ได้ขัดขืน
งงว่าจะเอาไปสอบสวนเรื่องอะไร
สุดท้ายโดนห้าข้อหานะคะ
ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีกระจกติดหน้ารถ

สวมหมวกกันน็อกไม่มีใบขับขี่
เขาบอกเขายอมรับผิดแต่ความผิดแค่นี้

นอแล้วเขาทำอะไรไหมครับ ก็เขา
อะไรต่อสอบสวนเรื่องอะไรครับ เรื่องเกี่ยวกับ

ยัดข้อหาให้ผมห้าข้อหาครับ